คุณผู้ชมครับการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุญเดช
ของหลายต่อหลายคนก็สามารถแสดงออกได้หลายวิธีเช่นเดียวกันนะครับ
อย่างคนที่ชอบลายศักดิ์แล้วก็ประโยคที่มีความหมาย
ในการสำนึกต่อพระมหากรุณาธิคุณ
มีดาราก็มีลายศักดิ์เช่นเดียวกันนะครับ
เราดูลายศักดิ์ของคุณเจเจตรินก่อนหน้านี้นะครับ
ก็ได้น้อมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ซึ่งหมายถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า พร้อมกับโพสต์ข้อความลงอินสตราแกรมส่วนตัวว่า
วันนี้ไม่เจ็บแต่จะจำไปจนวันตาย
ตามด้วยแท็กพระรันยูกับรอยสักรูปแผนที่ประเทศไทย
โดยมีเลขเก้าไทยอยู่ตรงกลางอกด้านซ้ายของตัวเองนะครับ
พร้อมกับข้อความภาษาอังกฤษสื่อถึงความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่
เจ้าตัวมีต่อพ่อแห่งแผ่นดินนะครับ
ล่าสุดมีอีกสองคนบันเทิงที่ขอบันทึกความทรงจำ
ที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าลงบนร่างกายนะครับ
กับรอยสักรูปแผนที่ประเทศไทยที่มีเลขเก้าไทยอยู่ตรงกลาง
ไว้ที่หลังด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ของพิษกาชัยนะครับ
แล้วก็มีนางแบบสาวโยยศวดีที่มีการจารึกคำว่า
บริเวณแขนด้านซ้ายเพื่อเป็นเครื่องหมายบ่งบอกความภาคภูมิใจ
ว่าฉันเกิดในแผ่นดินรัชกาลที่เก้าด้วยครับ